ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับ

ด้วยสมอง

ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

กลับมาติดตามรายการชูวิตตีแสกหน้า
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องเป็นราวที่

ยุคสมัยนี้คอสชยังกล้าทำขนาดนี้
อยู่ตำรวจก็อยู่แล้วไปถึงถิ่นเขาอะ คุณผู้ชมดูคลิปกันหน่อยดีไหม บนโรงพักสายไหมนะ คุณนี่ครับดูสิครับว่าบนโรงพักสายไหมยังมีคนกล้าทำแบบนี้เอะอะโวยวายท้าต่อยท้าตีกับตำรวจกับทหาร
นี่แหละครับดูสิครับถอดทรงถอดเสื้อด้วยนะ แล้วเสียงดังโวยวายอะ นี่บนโรงพักใช่ไหมเนี่ย
โรงพักเลย โอ้โห สายไหม นี่เรื่องตำรวจนี่มันก็ดีนะตำรวจนี่เขาอดทนอดกลั้น

ชักปืนจับจอใส่กุญแจมือแล้วเอาดู

คือถึงต้องเอะอะโวยวายขนาดนี้คุณมิ้น
มันมีเรื่องสืบเนื่องมาสี่โมงตั้งแต่สี่โมงเย็น
คือที่ท้องที่สายไหมเนี่ยดาบตำรวจธวัฒน์
เขาได้รับรายงานมาบอกว่ามีเหตุทะเลาวิวาสที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

ปรากฏว่าเป็นเหตุของกลุ่มคนที่มาอารวาสบนสอนอนนี่แหละ
กับพวกรวมสี่คนไปเติมน้ำมันแล้วจะสูบบุหรี่ในปั๊มน้ำมัน
สูบบุหรี่ในปั๊มด้วย แล้วใครมันจะไปให้สูบในปั๊ม สูบไม่ได้ไงคะ
เด็กปั๊มเขาก็ห้ามพอห้ามเสร็จปุ๊บก็เลยไปตีกับเด็กปั๊ม

ตีตำรวจอีกตำรวจเห็นท่าไม่ดีแล้วคนก็เยอะด้วย
ก็เลยตอนแรกว่าจะถอยแล้วเรียกกำลังเสริม

แล้วก็โดนยึดใบบัตรพนักงานบัตรเจ้าหน้าที่ค่ะ
แล้วก็โดนขโมยโทรศัพท์มือถือไปด้วย

ไปเจอที่ประมาณริมถนนรามอินทรา
ก็ตรงนั้นก็ยังมีเรื่องนะก็ยังโวยวายอยู่นะคุณชุวิต
ครับนี่ไง เนี่ยอันนี้คือริมถนนนี่คือทหารแล้วนะ
นี่คือทหารก็มากู้ภัยก็มา
คือไม่กลัวตำรวจก็ไม่กลัวทหารก็ไม่กลัว
สี่คนนี้คือพูดง่ายว่าใหญ่ในพื้นที่สายไหม เหลือเกิน
อ่าถูกจับถูกว่าเนี่ยไปเคลียร์กันที่โรงพัก
แล้วปรากฏว่าไปเอะอะโวยวายบนโรงพักสายไหมอีก
คือลากกลับไปโรงพักก็ยังไม่วาย
นี้เนี่ยนะผมเห็นด้วยกับท่านสานิท

ท่านบอกว่าจะเดินเดินคดีกับผู้ต้องหาทั้งสี่คน

และขอชมเชยตำรวจสอนอสายไหม
ที่มีความอดทนอดกลั้นไม่หวั่นไหวแม้ถูกยั่วยุ
อันนี้จริงอันนี้ผมจะต้องยืนยันว่าแหมตำรวจมีความอดทนอดกั้นมาก
พูดบนโรงพักใครหือใครหือ
ถูกแล้วเดินไปอัล โอ้โหถอดทรงถอดเสื้อ

ไม่ยอมให้ตรวจฉี่ด้วยนะ เออ ไม่ยอมให้ตรวจใช่ค่ะ
ลักษณะดูมืนเมาด้วย ก็พูดง่ายๆว่ากลุ่มชายดังกล่าวนะครับ
ก็ได้ทำร้ายดาบตำรวจธวัฒน์นะครับ
แล้วต่อมาก็ปรากฏว่าผู้จาหยาบคายท้าตีท้าต่อยนะครับ
สอนอทำลายทรัพย์สินไม่ยอมให้ตรวจปัสสาวะ
โดยไม่มีใครเป็นทหารนะครับทั้งสี่คนนี้อ้าง
ไม่มีใครเป็นทหารอย่างที่ว่า
โดยหนึ่งในสี่นั้นเคยถูกต้องโทษคดียา

ต้องบอกท่านสานิทเอาดำเนินคดีให้มันเป็นตัวอย่างหน่อย

ถอดเสื้อโอ้โหเครื่องลงพื้น

แต่มีกลุ่มนึงเขาไม่อดกลั้นนะคุณชุวิต

ปรากฏว่าหน้าเปื้อนเลือดนะครับโดนกระทืบล่ะครับ

คือเหมือนไปท้าตีท้าต่อยกับกลุ่มหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจ
ก็ไปท้าพูดจาหยาบคายตีกัน
สุดท้ายมาอารวาสต่อที่สอนอสายไหมใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าก็มีรถมา
สี่สิบคัน จักรยานยนต์อีกยี่สิบคันมาล้อมอยู่ที่สอนอ
นี่คุณมิ้นใช่ไหมนายโสพลใช่ไหมที่เมื่อกี้โวยวายนะ เนี่ยใช่
ถอดเสื้อ ถอดเสื้อคว่างแล้วบอกใครหือ

ก็คืออย่างนี้แหละครับตามวิสัยคนกระทำความผิด
ก็มักจะทำทุกวิถีทางให้ตัวเองรอดพ้นจากการถูกจับกลุ่ม

ในการปฏิบัติตามหน้าที่ผู้ถูกทำการต่อสู้

จำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองพันบาท
แหมไอ้นี่ท่าทางจะน้อยนะจำคุกหนึ่งปีที่

ทั้งจำทั้งปรับกรณีหากต่อสู้ขัดขวาง
ได้มีการใช้กำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่ทำการข่มขู่
อย่างนี้ข่มขู่ไหม อย่างนี้ ข่มขู่ ไหมโอ้โหน็อกซะสลบ ขนาด นั้น

ชี้หน้าตำรวจนะครับจะใช้กำลังทำร้าย
กรณีมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่พันบาท
คือการต่อสู้ขัดขวางคุณมิ้นมีหลักเกณฑ์องค์ประกอบ

ก็คือหนึ่งมีเจตนาอย่างนี้เจตนาไหม
ชัดเจนเนอะ อย่างนี้ไม่ใช่ว่าปุ๊บแป๊บ
แหมทิศแป๊บเดียวนะโอ้โหนี่ชี้นู่นชี้หน้าถอดเสื้อ
มีเจตนานะครับสอง ทำการต่อสู้หรือขัดขวาง
ข้อที่สามขณะเจ้าพนักงานทำตามหน้าที่
ตามหลักเกณฑ์ทั้งสามอย่างและผู้ทำ
ก็จะมีความผิดฐานต่อสู้ขัดขวางพนักงาน
พูดง่ายว่าไปทำการต่อสู้ขัดขวางแล้วก็มีเจตนานะครับ

กรณีแบบนี้ก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีนะครับ

ในกรณีข่มขู่ด้วยจะใช้กำลังด้วย ก็โดนสองปี อืม
อันนี้กรณีนี้คุณคุณมินท่านสานิทบอกว่าจะดำเนินคดีนะครับ
อย่างเด็ดขาดไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
แล้วก็ชมเชยตำรวจสนสายไหมที่ยังมีความอดทนอดกั้นนะครับ
เห็นเห็นบนโรงพักไหมตำรวจนิ่งนะ ทหารนิ่งนะ นิ่ง
แล้วถ้าได้ยินเสียงในคลิปนะคะตอนที่เขาเครื่องเสื้อ
แล้วก็มีทำเสียงดังเหมือนเตะอะไรสักอย่างในสอนอเนี่ย
ยังมีเสียงพูดว่าเอ้ยใจเย็นดิเขาบอกอย่างนี้
แม่ ไม่คิดนะว่าแหมยุคนี้สมัยนี้ยังกล้านะ
นี่ผมยังสงสัยเลยมันโรงพักใช่ไหมเนี่ย
ใช่ แรกดูนี่มันโรงพักหรือเปล่า แล้วมากันก็ไม่ได้เยอะนะคุณชุวิตสี่คน
รวมกันมีแค่สี่คนเองแล้วไปถึงสอนอตำรวจเขาอยู่กันตั้งกี่คน
นั่นน่ะสิครับ แล้วตำรวจเนี่ยพูดตรงอาวุธเขาก็มีนะ
ครับแต่ทุกคนก็ อ่าเนี่ยปลาส้มปลาเสื้อนะฮะ ไม่กลัวกันเลย เออ
แสดงบุคลิกลักษณะของอันตภัณฑ์นะครับบนโรงพัก ท้ายสุดก็
กลุ่มของนายโสพลและอีกสี่คนนะฮะค่ะก็ไปนายโสพลก็ไปนอน
โดนใครกระทืบอยู่ ทางนอกนะครับ และก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ ทางเท้า
อันนี้ดีครับผมว่าเป็น มาตราหนึ่งสามแปดครับผู้ใดต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานนะครับ
ตามกฎหมายในการปฏิบัติ ตามหน้าที่ การต่อสู้ขัดขวางนั้นกระทำการโดยประทุษร้าย
ขู่เข็นด้วยว่าใช้กำลังประทุษร้ายโอ้โหอันนี้มัน ครบ โดนฮะโดนแน่นอนละครับ
ไปทำไปไปต่อยตำรวจคนหนึ่งดับตำรวจธวัฒน์ก่อนใช่ไหม

ปั๊มน้ำมันด้วยโอ้โหแล้วเขาเตือนบอกว่าอย่าไปสูบบุหรี่ในปั๊ม

เขาบอกมันค้าของเก่าหรืออะไรค้าน้ำมันเก่าหรือทำอะไร
คือณตอนที่ก่อนที่ดาบตำรวจธวัฒน์จะสลบ
เห็นบอกว่าขับรถยนต์ที่ข้างหลังบรรทุกน้ำมันเก่าออกไปด้วย
อ่า พ่อค้ารับซื้อน้ำมันเก่า
นายโสพลพ่อค้ามาขายน้ำมันเก่าแล้วยังจะสูบบุหรี่
วินก็ยังสงสัยอยู่ว่าขายน้ำมันแล้วไม่รู้เหรอว่าสูบบุหรี่มันอันตราย

ตอนนั้นอาจจะอยู่ในช่วงขาดสติมึนเมาอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าดาบตำรวจธวัฒน์ก็บอกว่าลักษณะเหมือนมืนเมา

ก็คงจะมีอะไรหรือเปล่ามีกลิ่นเหล้าไหม
เขาบอกไม่มีกลิ่นเหล้าแต่เมาก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเมายังไง

ค่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องใหญ่เหมือนกันเพราะว่า
ลุยกันถึงที่สอนอเลยทีเดียวเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งก่อน
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อนะคะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สนับสนุนโดยใหม่ นิสสันนาวาร่า Black Edition.
ความแกร่งของลูกผู้ชาย
คุณผู้ชมคะนอกจากคลิปที่เราคุยกันไปเมื่อเบรกที่แล้วแล้วเนี่ย
ยังมีอีกหนึ่งข่าวที่หลายคนให้ความสนใจพอสมควรเลย
กับการปล่อยตัวหมอเลี้ยบ
ครับคือการพักโทษครับท่านผู้ชมครับ
เวลาคุณมิ้นว่าเร็วไหม
ก็เร็วนะคะ เร็วใช่ไหมแต่ข้างในช้านะ
ข้าง ในรู้สึกช้าใช่ ไหมคะ เพราะผมผมก็เคยอยู่ข้างใน
หมอเลี้ยบหรือนายแพทย์สุรพงศ์สืบวงลีครับ
ถูกสารดีกาแผนกคดีอาญา
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง

ในกรณีเรื่องเกี่ยวกับสัมประธาน

โดนพิพากษาหนึ่งปีเมื่อ
สิงหาห้า เก้าใช่ไหม คะ สิง หา ห้าเก้าครับ
อันนี้กรกฎาหมอเลี้ยบได้พักโทษครับ
ทีนี้เราก็จะมาพูดกฎเกณฑ์ของการพักโทษคุณมิ้น
คือการพักโทษเนี่ยมีโทษอยู่นะ
ยังมีอยู่ ไม่ใช่ว่ายังมีอยู่แต่พักก็คือให้ออกมาข้างนอกนะครับ
ระหว่างที่ผมอยู่ในเรือนจำเป็นผู้นักโทษอยู่ในเรือนจำ
อยู่ที่โรงพยาบาลราชธรรมผมก็มีโอกาสเจอหมอเลี้ยบฮะ
ผมถามหมอเลี้ยบหมอเลี้ยบครับอยู่ได้ไหมครับ
เลียบแกก็เข้มแข็งนะแกก็บอกอยู่ได้นะครับ
เท่าไหร่หรอกคุณมิ้น หมอเลี้ยบอยู่ข้างในก็อยู่เหมือนเหมือนปกติทุกคนอยู่กัน
ปกติครับ ไม่ได้สิทธิพิเศษอะไร
ไม่มีหรอกครับแกอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
มีผู้ใหญ่ก็หลายคนแล้วครับที่ไปติดอยู่ในเรือนจำ
มาหาหมอที่โรงพยาบาลมาหาหมอฟันบ้าง
เจ็บป่วยปวดหัวตัวร้อนหรือมีไข้หรือความดัน

ก็ต้องมาที่โรงพยาบาลเพราะเป็นระเบียบของทางกรมราชธรรม
ไม่ใช่ว่าพอไม่สบายปุ๊บอาจจะออกไปหาโรงพยาบาลนอก
จะไปหาโรงพยาบาลอื่นไม่ได้

ผมก็ได้มีโอกาสพบกับหมอเลี้ยบ

บางทีเวลาไปทำฟันคุณมิ้นทราบไหมว่า
ทำฟันที่โรงพยาบาลราชธรรมเนี่ยเขาต้องใส่กุญแจมือด้วย
เป็นระเบียบนะฮะคือนอนทำฟันแต่กุญแจมือต้องใส่
เท่ากับว่าต้องใส่ตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะไปไหนเหรอคะ
เป็นระเบียบครับของทางโรงพยาบาลราชธรรมว่า
เวลาที่ทำฟงทำฟันเพราะว่าอะไรครับ
ที่ทำฟันนั้นมีมีด อ๋อใช่มีอุปกรณ์

ซึ่งเป็นระเบียบจะต้องใส่ไว้ตลอดครับ

กรณีของหมอเล็บผมก็ได้มีโอกาสคุยกับท่านนะครับ
ก็แหมวาสนาคนนะนะ

จำคุกหนึ่งปีทีนี้
แกได้พักโทษได้ออกมาแล้วนะครับ
การพักโทษก็คือการปลดปล่อยให้ออกก่อน
กำหนดโทษของคำพิพากษาสารภายใต้เงื่อนไข คุมประพฤติที่กำหนด
ครับการพักโทษนั่นคือสิทธิ์ของผู้ต้องขังอยู่แล้วนะครับ แต่เป็นประโยชน์ที่ทางราชการให้แก่นักโทษเด็ดขาด ค่ะ
ที่มีความประพฤติดีนะครับมีความก้าวหน้าทางการศึกษาทำงานเกิดผลแก่เรือนจำ
ทำความชอบให้แก่ทางราชการนะครับผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวพักโทษต้องมีคุณสมบัติดังนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับหนึ่งเป็นนักโทษเด็ดขาดคำว่านักโทษเด็ดขาดนะคุณมิ้นหมายถึงว่าศาลพิพากษาเด็ดขาดแล้ว
หมายความว่าคดีถึงที่สิ้นสุดแล้วไม่ใช่รออุทธรณ์รอดีกาอยู่
และโทษเด็ดขาดสองต้องมีชั้นครับ
ชั้นหมายความว่าถ้าเป็นชั้นกลางไม่ได้ ค่ะ

ถึงว่าเร็วมากเลยพอเข้าไปปุ๊บก็ไปเร็วมากเลย
เพราะมีใบแดงไงเคยทำผิดมาแล้วไง
แล้วยังทำอีกยังไม่กลับตัวทำความผิดอีก
เข้ามาอีกกรมราชธรรมเขาก็ให้เป็นนักโทษชั้นเร็วมาก
แต่ถ้าเกิดคนทำความผิดครั้งแรกเขาก็เข้าไปก็เป็นชั้นกลาง
ทีนี้เขาก็มีการเลื่อนชั้นนักโทษปีละสองครั้ง
ฟังดีนะฮะอันนี้สำคัญในเดือนหกมิถุนาและเดือนธันวา
อันนั้นหมายความว่าอย่างชูวิทย์เข้าไปเข้าไปมกรา
พอถึงมิถุนาก็ได้ปรับจากชั้นกลางเป็นชั้นดี
อันนี้สำคัญครับเพราะชั้นของนักโทษก็จะส่งผลถึงการพักโทษ
กรณีหมอเลี้ยบเนี่ยอยู่ปีเดียวเองโทษไม่ได้ยาวโทษแค่ปีเดียว
ดังนั้นหมอเรียบเข้าไปสิงหาเนี่ยมันเลยระยะเวลาเขาพักเลยระยะเวลาการปรับชั้นไปแล้ว
ปรับทุกมิถุนาหมอเล็บเข้าไปสิงหานะครับก็เลยระยะเวลาอภัยโทษไปแล้วด้วย
ก็เลยเวลาไปแล้วเข้า๒๕ก็ไม่ได้ถูกไหมครับ
แล้วเป็นชั้นกลางด้วยก็ไม่ได้อีกนะครับก็ต้องอยู่ยันธันวา

คุณชุวิตตรงนี้เราไม่มีระยะเวลาใช่ไหมคะ
อย่างเช่นสมมุติถ้าเข้าพฤศจิกาแล้วธันวามีการปรับอีกที

ต้องหกเดือนครับไม่ใช่เข้าไปวันเดียวได้ปรับเลย
เอาไปปรับเดียววันเดียวแล้วก็ยังไม่รู้ดีไม่ดีถูกไหมครับ
ก็ต้องมีระยะเวลาหกเดือนอย่างผมเข้าไปมกราเนี่ยมันก็มิถุนาหกเดือน

ผมสิงหามีอภัยผมก็ได้ลด
เพราะว่าผมได้เป็นนักโทษชั้นดีแล้ว
เพราะว่าปรับแล้วตั้งแต่มิถุนา ครับพอมาสิ
พอมาธันวาก็มีอีกผมก็ออกมา
ลงโทษสองปีสองปีนั้นผมติดอยู่สิบเดือนกว่า
หมอเลี้ยบติดปีหนึ่งก็อยู่สิบเดือน
ก็แสดงว่าหมอเลี้ยบนั้นได้จากชั้นกลางขึ้นเป็นชั้นดี
ก็แสดงว่าปีนึงเนี่ยก็หนึ่งในห้า ห้าเดือนลดเดือนสิบเดือนก็ลดสองเดือน
ก็เท่ากับว่าหมอเลี้ยบเนี่ยสิบสองเดือนก็ได้ลดสอง เดือน สอง สองเดือนกว่า
เดือนครับ หนึ่งในห้าก็คือสองเดือนสองเดือนเหรอคะ
ก็คือตามเกณฑ์ก็คือได้ออกตามนี้แหละครับ
ที่กรมราชธรรมก็ให้ออกมาเพราะว่าได้พักโทษประมาณสองเดือน

จะได้ก็เรียกว่าพักโทษฮะหนึ่งในสี่

ก็ลดได้หนึ่งศูนย์ก็คือติดสี่ปีลดปีนึงแล้วครับ

ถ้าเป็นชั้นเยี่ยมล่ะเขาให้สามารถที่จะพักโทษได้หนึ่งใน
สาม มันก็จะเร็วขึ้น เรื่อยๆ ก็หมายความว่าต้องติดไปสามส่วนพักหนึ่งส่วน

ทีนี้นักโทษเด็ดขาดเนี่ยนะครับก็มีบางกรณีครับคุณมิ้นครับ ค่ะ
เขามีเงื่อนไขหมายความว่าอย่างกรณีหมอเล็บเนี่ย
เมื่อพักโทษออกมาแล้วก็ยังถือว่ามีโทษอยู่แต่ให้เอามาพักข้างนอก
เขาบอกว่าหนึ่งจะต้องอาศัยอยู่ในที่อยู่ตามที่แจ้งไว้กับเรือนจำ
ก็ไม่ใช่หมายความว่าอย่างกรณีของผู้ตึงใช่ไหม
เนี่ยตึงเนี่ยก็คืออยู่แจ้งอยู่ในสมมุติอยู่นนท์ก็จะไปจันทบุรี

ว่าจะเดิน ทางออกมีกิจธุระจะไปจันทบุรีต้องแจ้ง อ๋อ
คือจะไปไหนที่อยู่นอกเหนือจากสถานที่ที่เคยบอกไว้ต้องบอกหมด

ข้อที่สองห้ามออกนอกเขตโดยไม่ได้อนุญาตเห็นไหม

นนทบุรีอยู่กรุงเทพก็ต้องอยู่ในเขตกรุงเทพ
จะเดินทางไปเที่ยวไปทำอะไรต่างจังหวัดต้องแจ้ง

ข้อที่สามห้ามประพฤกตนเสื่อมเสียไม่เล่นการพนันไม่ดื่มสุราไม่ยาเสพติดกระทำความผิดอาญาขึ้นมาอีก
กรณีที่พักโทษและทำความผิดทางอาญาก็ถูกส่งกลับเข้าไปอีกครับ
ไปรับโทษส่วนที่เหลือนะครับ

ห้าปฏิบัติตามลัทธิศาสนาห้ามพกอาวุธห้ามไปเยี่ยมบ้านติดต่อกับนักโทษคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติ

เพราะว่าบางที ไปรู้จัก กันในคุกออกมา ก็จะไปหากัน อ๋อ ไป เยี่ยมก็ไม่ได้ เออ
เกิดสมมุติแบบเพื่อนฝากซื้อข้าวอย่างนี้ไม่ได้
ก็ไปอยู่ไปไปเยี่ยมเยี่ยนหรือไปติดต่อกับนักโทษคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติไม่ได้
อันนี้เป็นระเบียบของผู้ที่พักโทษนะครับ
ข้อที่แปดต้องไปรายงานตัวกับพนักงานควบคุมความประพฤติ
เจ้าพนักงานปกครองหรือหัวหน้าสถานีทุกเดือน
ในกรณีของหมอเล็บนั้นก็ต้องไปรายงานตัวทุกเดือนครับ
กว่าจะหมดโทษก็คือเหลืออีกสองเดือนแล้วครับ

นี่คือระเบียบของการพักโทษนะครับ

มันมีเหมือนกันครับที่เขามีระเบียบว่าการรายละเอียดปีกย่อยของคดี
เช่นคดียาเสพติดจะพักได้ไหม

โอ้โหถ้าของกลางเยอะเป็นกิโลกิโลอย่างนี้
พฤติการของคดีนี้ร้ายแรง นะครับ อืม
อกจากนั้นจะมีหลักเกณฑ์อย่างอื่นอีกที่ไม่สมควรให้พักโทษ
เช่นคดีเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับสถาบัน
ความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายจิตใจ
เช่นคดีฆ่าอย่างนี้เป็นมือปืนรับจ้างอย่างนี้
หรือความผิดต่อเสรีภาพความผิดเกี่ยวกับเพศ
ข่มขืน อันนี้ก็ไม่ให้พัก
ลักษณะนี้เขาก็มีระเบียบอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมอาจจะเอ๊ะอย่างนี้มันติดไปแล้วมันก็

หนึ่งต้องเป็นนักโทษที่ไม่เคยมีความผิด

บอกนี่ไปเข้าคุกไปมันทำความผิดแล้วเดี๋ยวเข้าไป

กรมราชธรรมเขามีระเบียบค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับ

เป็นนักโทษชั้นดี
ไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนนะครับ

ก็ได้รับการปล่อยตัววันนี้นะครับ

เท่ากับว่าพักโทษนี่ก็คือเหมือนกับว่า

เพราะว่ามันเป็นข้อหาที่ไม่ร้ายแรง
เพื่อประหยัดงบประมาณนะครับ
ฝรั่งเนี่ยเขาจะมีระเบียบว่าใส่กุญแจข้อเท้า

หมายความว่าให้อยู่แต่บ้านแล้วครับไม่ให้ไปไหน

ถ้าออกไปข้างนอกปุ๊บนี่แจ้งเลยไหมคะ สัญญาณมันจะดัง

จากรีโมทตัวนี้ไปที่สถานีตำรวจในท้องที่
เขาก็จะรู้ว่าบุคคลคนนี้ออกจากบ้าน

งบประมาณยังไม่มีเพราะไอ้กำไรตัวนี้
ต้นทุนมันเท่าที่ผมทราบ

จริงเนี่ยเอานักโทษไปเลี้ยงอยู่ในเรือนจำนี้

กำหนดว่าวันหนึ่งเนี่ยค่าอาหารเนี่ย

วันเดือนหนึ่งก็ประมาณ สองพัน สามพัน แล้วนะครับ

บางคนอยู่เป็นสิบปีก็เท่ากับว่าจ่ายค่าอาหารเนี่ย

เป็นหมื่นล้านครับที่จะเลี้ยงนักโทษเนี่ย

ไฟค่าบำรุงรักษาค่าสถานที่
ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับผู้คุมล่ะ

ค่าใช้จ่ายพวกนี้ดึงเป็นค่าใช้จ่ายที่สูง

ปริมาณตั้งสามแสนกว่าคนทั่วประเทศ

เกี่ยวกับคดีเพศเกี่ยวกับคดียาเสพติด

ให้ใส่กำไรข้อเท้าแล้วก็อยู่ที่บ้าน
อันนี้เป็นวิธีการของประเทศทางตะวันตกเขาก็ทำกัน
แต่ในประเทศไทยนี้ก็อยู่ในการพิจารณาอยู่ครับ
เพราะว่าผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยนักโทษมันล้นคุก
มิ้นจำได้ว่าคุณชุวิตเคยนำเสนอตั้งแต่

ของเราเลยที่เราพูดถึงเรื่องของจำนวนนักโทษ
ที่บอกว่าข้างในมันอยู่กันแออัดมาก
กรมราชธรรมก็พยายามที่จะจัดสรรที่ให้ดีที่สุดแล้ว

แต่งบประมาณมันก็จำกัดแถมนักโทษ

ใช่ครับขั้นตอนของการพักโทษก็จะเริ่มต้น
จากการสำรวจนักโทษเด็ดขาดที่เข้าเกณฑ์

ประมาณมีนากัญญาของทุกปี

การพักโทษนี่มีขั้นตอนเขายุ่งเหมือนกันนะครับ
คือก็ต้องไปแจ้งนะครับว่าพักอยู่ที่ไหน

คำว่าผู้อุปการะนี่อาจจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเมีย

ไปดูซิว่าเป็นยังไงที่ที่จะอยู่
อยู่ในชุมชนอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการกระทำความผิดซ้ำอีก

เพราะฉะนั้นระเบียบเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ

ดังนั้นการพักโทษคือการส่วนหนึ่ง
ที่จะให้ช่วยให้นักโทษต่างได้กลับบ้านเร็วขึ้น

มีกำลังใจที่จะทำถูกต้องนะครับ
ไม่กระทำความผิดซ้ำอีกนะครับ
อันนี้เป็นเงื่อนไขของทางกรมราชธรรมครับ

มีความคืบหน้าประเด็นเรื่องของน้องบีมด้วย
สักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย
สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยสี่สิบ สาขา
คุณผู้ชมคะมีความคืบหน้ากรณีที่
ทนายพิสิทธิ์ที่ไปโกงเงินช่วยเหลือน้องบีม

ช่วงบ่ายเนี่ยสภาธนายความลงมติแล้วนะคะ
ว่าถอดถอนรายชื่อนี้ออกจากสาระบบทนายความ

เดี๋ยวไม่ใช่ว่าออกไปแล้วอนาคตเนี่ยก็มากลับมาใหม่
กลับมาได้ไหมก็ต้องพิจารณาอีกใช่ไหม

เพราะว่าออกวันนี้ก็น่าจะออกถาวรไปเลย

เพราะว่าเขาอาจจะมีระเบียบนะครับที่เขาบอกไว้ว่า
ในอนาคตเนี่ยอาจจะกลับมาสอบใหม่เป็นทนายใหม่ได้นะครับ

คือเป็นบุคคลโดนฟ้องล้มละลายตั้งแต่ประมาณปี สี่เก้า

แล้วก็พ้นสภาพเป็นบุคคลล้มละลายปี๕๒
เออนั่นน่ะสิเมื่อวานนี้ผมเพิ่งพูดหยกคุณมิ้น
ผมบอกว่าอย่างนี้มันน่าจะมีการช่วยเหลือกัน
ถูกไหมครับกรณีอย่างนี้สังคมน่าจะช่วย
เพราะว่าอะไรครับเพราะตรงไปตรงมานี่คือสิ่งที่
สังคมควรที่จะเอาใจใส่เพราะว่าทนายคนนี้ กระทำการ

วันนี้ก็คือแม่น้องบีมรับมอบเงินช่วยเหลือสองแสนบาท
เพื่อสนับสนุนค่าใช้จ่ายในระหว่างต่อสู้คดี
พร้อมยืนยันจะสนับสนุนการศึกษาจบชั้นสูงสุดตามที่ต้องการครับ
พลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตา
เปลี่ยนชื่อแล้วนะท่านเปลี่ยนชื่อแล้ว

ผมก็นึกว่าพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดสุวีระทรงเมตตานะครับ
ตอนนี้เป็นพลตำรวจเอกวีรชัยทรงเมตตา
ที่ปรึกษาสบสิบในฐานะประธานที่ปรึกษาสมาคมตำรวจโรงงาน
และนายกสมาคมตำรวจโรงงานมีตำรวจโรงงานด้วยนะ
ได้มอบเงินสองแสนบาทครับกับสมาคมผู้สื่อข่าว
และช่างภาพอาทยากรรมแห่งประเทศไทยด้วยให้กับนางสาวพรทิพย์คือมารดา
และน้องบีมที่ถูกทนายความโกงเงินไปกว่าสี่ล้านบาท
เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีและรักษาน้องบีมนะครับ
เรื่องนี้คือท่านพลตำรวจเอกวีรชัยก็บอกว่าต้องสูญเสีย
จากอุบัติเหตุตัวเองต้องพิการซ้ำยังถูกทนายความช่อกงเงินที่ควรจะได้
รับความช่วยเหลือจากการเดือดร้อนครอบครัวก็ต้องต่อสู้อดทนไม่ยอมแพ้
จึงทำให้เกิดความรู้สึกอยากจะช่วยเหลือสนับสนุนให้มีกำลังใจในการต่อสู้คดีครับ

ดังนั้นก็คือมีคนเริ่มใจบุญแล้วอย่างที่เมื่อวานผมพูด
สิครับเพราะว่าวันก่อนผมพูดเรื่องทนายหลายประเภทใช่ไหม

มีทนายโจรทนายอะไรแล้วผมก็บอกว่าแหมมันน่าจะมีทนายใจบุญบ้าง
ใช่ ก็ดังนั้นก็ต้องมีการช่วยเหลือกันบ้างละครับ
ทนายอื่นเนี่ยที่ได้ฟังได้ยินรับทราบอย่างนี้
ก็ต้องรู้สึกว่าโอ้โหมันเหลือเกินนะครับ
ดังนั้นเสื่อมเสียกับวิชาชีพทนายความนะครับ
ดังนั้นก็ถ้าเกิดทนายใจบุญช่วยกันบริจาคคนละ
ที่ผมบอกหกสิบเพราะผมเอาตัวเลขแปดหมื่นคนทนาย
ทั่วประเทศถ้าหกสิบคูณแปดหมื่นมันได้สี่ล้านพอดี
ก็เอาสี่ล้านเนี่ยไปให้น้องบีมเขาก่อนนะครับ

ส่วนที่เหลือเนี่ยจะไปต่อไปเรียกร้องไปฟ้องร้องจากทนายตัวแสบเนี่ยนะครับ
ก็ทำต่อไปเพราะว่ามันไม่ได้เงินง่ายนะคุณมินนะ
ไม่ใช่ว่าไปฟ้องปุ๊บวันนี้แล้วอาทิตย์หน้ามันได้เงินสี่ล้านหรือที่ไหนล่ะ

แล้วป่านนี้เนี่ยไอ้ทนายคนนี้มันยังไม่โผล่หัวออกมาเลย
คุณแม่บอกเลยว่าตั้งแต่เป็นข่าวมาจนถึงวินาทีนี้
ทนายพิสิทธิ์คนนี้ไม่เคยติดต่อมาเลยคุณชุวิต
ไม่เคยติดต่อมาขอพูดคุยไม่เคยติดต่อมาขอชี้แจง
ไม่เคยติดต่อไม่เคยโผล่มาเลยแม้แต่นิดเดียว

นั่นน่ะสิ เห็นบอกมีมีการให้เพื่อนวิ่งเต้นไหมคะ นั่นน่ะสิ มันจบที่ไหน
เรียนหนังสือที่ไหนเรียนโรงเรียนอะไร
จบมหาวิทยาลัยอะไรเพื่อนมีไหมใครจะไปคบมัน
เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับก็คือการบอยคอร์ดของสังคมนะครับ
ผมเรียกร้องว่าคนที่รู้จักไม่ว่าญาติพี่น้อง
ไม่ว่าคนที่ใช้นามสกุลร่วมหรือว่าคนที่มาจากโรงเรียนเดียวกัน
ต้องต่อต้านนะคนพันนี้นี่คบไม่ได้
จากคบไม่ได้แล้วก็ควรจะลงโทษ
ไม่ควรคบค้าสมาคมด้วยนะครับ

ทำให้พอมีเงินที่จะใช้จ่ายรักษาอาการของน้อง
พร้อมฝากให้เหตุการณ์ของตนเองเป็นอุทาหรณ์อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนั่นนะไหมล่ะ
ผมถึงบอกไงว่าไปไว้ใจใครไม่ได้นะครับทนายนี่ก็เหมือนกันแหละครับ
มันมีใบแต่งทนายนะครับเวลาเซ็นแต่งทนายไปนะครับ
แล้วทนายคนนี้ก็ไปบอกว่าเป็นตัวตรงตัวแทนดังนั้นพี่น้องที่มีคดีความต่างเนี่ย
ทนายดีก็มีทนายไม่ดีมันก็มีนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังครับ
เรื่องพวกนี้ไว้ไว้วางใจใครไม่ได้แม่น้องบีมตอนต้นก็คงไว้วางใจทนายคนนี้
แล้วมันแปลกนะคุณมิ้นไอ้ทนายเนี่ยมันมีวาทะสินนะครับมันมีไหวพลิบไง
แล้วมันรู้เรื่องกฎหมายถูกไหมครับมันก็พูดไว้ให้มันเชื่อใจ
พอเชื่อใจเสร็จไปรับเงินแทนรับเงินค่าเสียหายเนี่ยครับ
จำนวนเงินตั้งสี่ห้าล้านบาทจนป่านนี้ก็ยังไม่โผล่ออกมา
กลายเป็นเรื่องที่ต้องติดตามสังคมให้ความสนใจมากครับ
แล้วจนปัจจุบันนี้แหมมันเหมือนกับมันนกรู้นะมันไม่โผล่ออกมาเลย หาย

เรื่องเงียบในล่ะเพราะว่าไอ้สังคมไทยมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก็ลืมใช่ไหม

อ่าก็เหมือนกันนะครับโรงงานก็เหมือนกันมันใช้สไตล์เดียวกันไงรอให้เรื่องเงียบ
เรื่องเงียบปุ๊บจนป่านี้ยังไม่รู้เลย
อุทาหรณ์ที่สังคมควรจะรู้เกี่ยวกับโรงงานบ่อบำบัดก็หายไปเหมือนกันนะครับ
ทนายคนนี้ก็ใช้วิธีการเดียวกันมันรอเงียบอีกอาทิตย์สองอาทิตย์
ทางตำรวจต่างประเทศเนี่ยก็บอกว่าส่งกลับมาให้ตำรวจทองหล่อบอก แปลหน่อย ให้ ตำรวจทองหล่อแปลนะครับเพราะใช้ต้องเป็นภาษาอังกฤษเอ๊ะเรา มี แปล แปลเป็นภาษา อังกฤษ ใช่
ตำรวจต่างประเทศของเราก็มี กำลังคิดว่ากองการต่างประเทศก็น่าจะมีหน่วยงานที่สนับสนุนในเรื่องนี้หรือเปล่าหรือเปล่า
แปลบอกหน้าละพันสอง
ทางตำรวจทองหล่อเขาก็โวยวายบอกอู้อย่างนี้มันจะไหวหรือเป็นมาตรฐาน
เหตุที่ผมมาพูดเรื่องนี้เพราะสังคมลืมครับ
สังคมต้องไม่ลืมครับสังคมต้องจดจำสังคมจะต้อง
พยายามเรียกร้องแล้วก็เอาเรื่องกะนี้กลับมาพูด

กำลังของสังคมทุกวันนี้มันเป็นสิ่งที่
สำคัญที่สุดครับกรณีของทนายคนนี้ก็เหมือนกัน
อนาคตอาจจะลืมไอ้คนนี้อาจจะเปลี่ยนชื่อไหม
มีสิทธิ์เป็นไปได้ หลายคนก็เคยทำแบบ นี้อ่านะอะถูกไหมครับ
ก็เปลี่ยนชื่ออีกแล้วครับพอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล
มันก็กลับมาใหม่ไอ้ที่โดนปลดออกจาก
ทนายความสักพักมันใช้ความรู้ความสามารถ

มันยังบอกตัวเองเป็นหมอเลยไปรักษาคนอื่นก็มี
คนที่มันเป็นทนายความมันพูดจามาความรู้เรื่องทนายความ
มันก็อาจจะเอาอีก เพราะฉะนั้น
ก็เรียกร้องให้สังคมคอยระมัดระวัง
ติดตามจดจำไอ้เรื่องที่ควรจะจำนะครับ
เรื่องที่ไม่ควรจำก็อย่าไปจำครับ
เช่นเรื่องนี้ครับวันนี้ผมก็ไปที่

คุณมินผมไม่ได้ไปในฐานะจำเลยแล้วนะ

ผมไปในฐานะผู้สื่อข่าวของทางไทยรัฐทีวี
ผมก็ไปฟังของท่านประธานสารอุทธรณ์ครับ
ถ้าตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงเกี่ยวกับกรณี
คณะกรรมการตุลาการหรือกตมีมติเอกฉันไม่เห็นชอบ

เนื่องจากเป็นผู้ที่ไม่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่ง
แม้ว่าจะเป็นผู้มีอาวุโสสูงสุด
คงทราบดีว่า เหตุที่จะฟ้องเนี่ยคือเข้าใจว่า ผม ซึ่งได้รับการเสนอชื่อให้เป็นประธานศาลฎีกาแต่ว่าอนุกตและกตมีมติไม่เห็นชอบ อะไรเป็นเหตุให้ผมจะฟ้องกตในเรื่องนี้ และประการต่อไปคือเมื่อผมไม่ได้เป็นก
ประธานสารดีกาแล้ว ผมควรจะไปอยู่ตำแหน่งไหน

ก็สองประการนี้ที่ผมอยากจะ แถลงข่าวให้ทราบนะครับ
คือระบบของศาลยุติธรรม
เรามีคณะกรรมการตุลาการ

พิจารณาแต่งตั้งโยกย้าย
ผู้พิพากษา นะครับ
และเมื่อพิจารณาแล้ว

ที่จะอุทธรณ์ฎีกาหรือมี องค์กรใดขึ้นมาทบทวนได้อีกนะครับ
ซึ่งผมรับให้การอยู่ที่ศาลอุทธรณ์มาตั้งแต่ให้ศาลยุติธรรมมาตั้งแต่ปี สองพัน
ห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ก็ก็รับรู้ถึงกติกานี้ดีนะเมื่ออ่า
คณะกรรมการตุลาการมีมติไม่ให้ผมเป็นประธานศาลฎีกา ผมก็ก็ยอมรับนะครับ
ยอมรับเพราะว่า ในเมื่อ ส่วนใหญ่เห็นว่าผมไม่
ไม่เหมาะสมผมก็ไม่ไม่ติดใจ นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้น
ตอนนี้ในความคิดผมไม่มีที่จะฟ้องคณะกรรมการตุลาการ นะครับ
ประการที่สองคือเรื่องที่ที่ ผมจะไปไหนต่อไปนะฮะ
คือตามนิติประเพณีหรือตามแนวปฏิบัติกันมาเนี่ยท่านทั้งหลายคงทราบดีว่า
คนที่ได้รับการเสนอเป็นประธานศาลฎีกาเนี่ยไม่ก็เคยไม่ได้รับ
แต่งตั้งให้เป็นประธานสารดีกามาแล้วก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับ
ก็คงจะอยู่ที่เดิมคือที่เสาอุทธรณ์ต่อไป นะ
ทุกทุกท่านนะครับที่ที่มีประวัติเคยมานะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะไปพูดว่าไปอย่างอื่นมันคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ก็ก็มีสองเรื่องเท่านั้นเองที่อยากจะแถลงให้ทราบว่าว่าที่ที่หนังสือพิมพ์ลงบางฉบับลงข่าวนะครับ
ครับผมชูวิทย์กมลวิสิทธิ์วันนี้ผมมาที่ ศาลอุทธรณ์
ไม่ใช่ในฐานะจำเลยนะครับมาในฐานะผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
เมื่อกี้เพิ่งจบการแถลงข่าวของท่านสิริชัยวัฒนโยธินท่านประธานศาลอุทธรณ์
ถ้าจะแถลงข่าวถึงการไม่ติดใจและไม่มีการฟ้องร้อง
ไม่มีการเกิดวิกฤตใด ๆ ในกรณีที่ท่านไม่ได้รับการเสนอชื่อเป็นประธานศาลฎีกา
ท่านได้ทำงานรับใช้พระประมาพิไทยมาโดยตลอดและยินดีที่จะทำงานต่อไป
ในกรณีที่อนุกต มีความไม่เห็นชอบ ในการที่จะเสนอชื่อท่าน เป็นประธานศาลฎีกา
วันนี้ท่านได้ชี้แจงนะครับถึงกรณีดังกล่าว
ว่าท่านไม่ได้ติดใจ และท่านไม่ได้คิด
ในลักษณะของความเสียใจก็มีบ้างตามภาษาของมนุษย์ปุตุชนธรรมดาว่า
ท่านอาจจะวาสนาไม่ถึงนะครับแต่ที่มีการไปพูดในสื่อต่าง
ว่าท่านจะมีการฟ้องร้องท่านยืนยันว่าไม่มี
ในกรณีดังกล่าวไม่มีทางจะเกิดขึ้นนะครับพร้อมกับชี้แจงให้สื่อมวลชนได้เข้าใจถึงการทำงานนะครับ
ก็เพิ่งจบการแถลงข่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ
ก็เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดในข่าวอีกครั้งหนึ่งกับผมในรายการชูวิทย์ตีแสกหน้า
ตัวท่านก็ได้ชี้แจงเพื่อสังคมรับทราบหลักอยู่สองประเด็นครับ
ประเด็นแรกหลังจากที่มีผู้สื่อข่าวบางฉบับลงข่าวว่าตัวเองจะฟ้องร้องคณะกรรมการกตทั้งคณะ
ว่าท่านยืนยันว่าไม่เป็นความจริงไม่เป็นความจริงฮะ
หากมีมติออกมาแล้วก็ไม่สามารถอุทธรณดีกาได้
รวมทั้งไม่มีความคิดที่จะฟ้องร้องนะครับคณะกรรมการตุลาการ

ปกติแล้วถ้าเขาแต่งตั้งกันตามลำดับชั้นอาวุโส
แต่ถ้ามติคณะกรรมการบอกว่าไม่เห็นชอบไม่เห็นด้วยไม่เหมาะสม

ก็คือเป็นข้อพิจารณาของคณะกต.
คณะกรรมการตุลาการนะครับ

แต่เมื่อไปมีเรื่องของความเหมาะสมนะครับ

หลังจากคณะกรรมการตุลาการมีความเห็นว่าตัวเองไม่เหมาะสม
ยังสามารถดำรงตำแหน่งเดิมได้หรือไม่
ประธานสารอุทธรณ์ตามธรรมเนียมปฏิบัติก็เคยมี
ลักษณะเดียวกันกับตัวเอง

เนื่องจากต้องการทำงานให้กับประชาชน

ประธานสารอุทธรณ์ยังเปิดเผยถึงความรู้สึกส่วนตัว
ภายหลังจากคณะกรรมการตุลาการมีมติ
แต่งตั้งตัวเองเป็นประธานศาลดีกา
โดยบอกว่าส่วนตัวก็มีความรู้สึกบ้าง
ซึ่งตลอดเวลาที่รับราชการมาตลอดทั้งชีวิต
ก็มีความฝันที่จะดำรงตำแหน่งสูงสุด
และหากได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานศาลดีกาคนแรก
ก็จะเป็นนิสิตปริญญาโทของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
และเป็นนักศึกษาปริญญาตีคนแรก
จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงที่ได้เป็นประธานศาลดีกา
โดยส่วนตัวนั้นก็รู้สึกเสียใจ
ที่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง

ท่านก็คงจะอธิบายถึงประเด็นที่ท่านไม่ได้ติดใจ
ไม่ได้จะฟ้องร้องไม่ได้จะอะไร

ถ้ามาบอกว่าท่านไม่เหมาะสมเนี่ยท่านก็บอกว่าไม่เกี่ยว
เพราะว่าไอ้ที่ท่านมีเรื่องจ่ายสำนวนคดีอะไรต่าง
ท่านปฏิบัติไปตามระเบียบทุกประการ
ส่วนท่านท้อเสียใจก็ต้องมีบ้าง

สังคมต้องอย่าลืมว่าตัวเองมีพลังแค่ไหน
และเรื่องที่เราจะต้องเรียกร้องความยุติธรรมหรือเรียกร้องให้สังคมตาสว่าง
คนไทยได้ตาสว่างเราก็ต้องเรียกร้อง
อย่าลืมในสิ่งที่ไม่ควรลืม
ดีมากครับคุณมิ้นครับพลังสังคมคือพลังที่ยิ่งใหญ่ครับ
เราต้องติดตามครับไม่ว่าเรื่องใดที่เงียบอยู่นะครับ
สักพักเราก็ต้องกลับมาครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของสังคม
ที่ทุกคนจะต้องติดตามและปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้
ไม่ว่าในกรณีของทนายตัวแสบไม่กรณีโรงงานบ่อบำบัดนะครับ
ว่ากรณีของการหนีคดีโดยการชนแล้วก็ไม่สนใจกับกระบวนการยุติธรรม
สิ่งต่างเหล่านี้ถ้าสังคมเอาใจใส่ติดตามโดยตลอด
ไม่จบครับและมีคนผิดจะต้องมาดำเนินคดี
แล้วคุณชูวิทย์ก็จะคอยตามตีแสกหน้าแบบนี้ในเรื่องแบบนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นติดตามกันได้ในชูวิทย์ตีแสกหน้าวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ